สภาพอากาศในบ้านเราเนี่ยฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับดังนั้นรับฟังคำเตือนจากคุณคุปตนันอยู่ตรงนี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ช่วงนี้ฝนอาจจะตกเยอะหน่อยนะครับซึ่งแตกต่างไปจากช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมา
เวลามีฝนเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเนี่ยนะครับ
สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีพายุทั้งฮาโตะทั้งปาขา
ดึงเอาฝนกลับไปแต่ว่าตอนนี้มีพายุเกาะตัวเหมือนกัน
ที่แถวบริเวณฟิลิปปินส์แต่ว่าพายุลูกนี้
คาดการณ์ว่าไม่สามารถที่จะพัฒนาความรุนแรงเท่ากับปลาขาวเท่ากับฮาโตะนะครับ
แล้วก็จะสลายตัวในบริเวณทางตอนล่างของไต้หวัน
นะครับดังนั้นกำลังแรงดูดฝนออกไปจากเมืองไทยของเราเนี่ยจึงน้อย

เป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ

จุดสีแดงเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ตอนนี้จากการตรวจสอบปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อสภาพอากาศยังเป็นตัวเดิม
ก็คือเรื่องของร่องมรสุมนะครับพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยมีหย่อมความกดอากาศต่ำครับก่อตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศลาว
ก็จะทำให้พื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบนยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น
ส่วนนี้ครับเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝน
ตอนนี้คาดการณ์ว่าจะไม่รุนแรงมากนักเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วครับว่ากำลังของพายุที่เกาะตัวขึ้นบริเวณเกาะลูซอนเนี่ยนะครับ
ไม่มีพลังดึงดูดมากนักแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ
ก็สามารถที่จะเหนียวนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ได้
เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันหน่อยนะครับนี่คือจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกค่อนข้างเยอะในวันนี้นะครับ
เป็นการคาดการณ์ฝนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกอบไปด้วยในบริเวณจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ศรีสะเกดอุบลราชธานีอุดรธานีรวมไปถึงในบริเวณจังหวัดนคร
พนมนะครับในพื้นที่ภาคอีสานส่วนภาคเหนือเนี่ยนะครับก็มีเชียงใหม่เชียงรายนะครับ
ลำพูนแพร่ใครอยู่บริเวณดังกล่าวอาจจะต้องระวังหน่อยครับ
ตอนกลางครับเน้นในบริเวณพื้นที่ตอนล่างซะส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยในบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีครับ
พื้นที่กรุงเทพมหานครก็มีโอกาสตกเช่นเดียวกันโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
อีกหนึ่งพื้นที่ก็คือบริเวณจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
ทางตอนล่างครับส่วนใหญ่นั้นก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างสามจังหวัดนี้นะครับ
เพราะแน่นอนฝนที่ตกมาในระยะนี้ก็มักจะมาพร้อมกับลมกระโชกแรงอาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติอื่นๆตามมาได้ด้วยนะครับ
อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ฝนน่าจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่า
หลังจากนี้จะมีฝนจากบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยของเราครับ
ก็คือกลุ่มฝนที่เกาะตัวบริเวณทางตอนล่างประเทศจีน
จะค่อยมีการแผลลงมาปกคลุมทางตอนบน
เสริมกับกลุ่มฝนที่เกาะตัวอยู่ณขณะนี้
ก็จะทำให้ปริมาณน้ำในแหล่งน้ำต่างเพิ่มมากขึ้น

ถ้าหากคุณผู้ชมสังเกตตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณที่มีการก่อตัวของบริเวณความกดอากาศสูง
ถ้าหากสีแดงคือมีกำลังแรง
จากการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับไปจนถึงวันที่ สิบ
พบว่าสีแดงนะครับจะเริ่มปรากฏเด่นชัดขึ้นนะครับ
แล้วก็สีเขียวก็คือบริเวณที่มีกำลังค่อนข้างอ่อนนะครับ
ค่อยแผ่ปกคลุมในบริเวณพื้นที่เอเชียฝั่งตะวันออก
กินพื้นที่นะครับไปถึงบริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศจีนเลย
แบบนี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวที่มีสีเขียวปกกลุ่มเนี่ยนะครับกลุ่มก้อนเมฆจะน้อยลง
โอกาสการเกิดฝนก็จะน้อยลงด้วยนะครับ
ที่สำคัญครับบริเวณที่เป็นแนวขอบของสีเขียว
ถือว่าเป็นจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนเยอะหน่อย
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์ฝนนะครับว่าจะมีความสัมพันธ์อย่างไร

ตอนนี้จะสังเกตว่ามีการกระจายตัวหลายพื้นที่เลยนะครับ
หลังจากที่อากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูง
มีการแผลลงมาก็จะดันให้ร่องฝนหรือว่าแนวฝนเลื่อนต่ำลงมา
กลุ่มบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
ว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ
นี่คือสิ่งที่น่าจับตามองเพราะแน่นอนนะครับฝนตกเยอะแบบนี้
รวมกับปริมาณน้ำฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้
สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของภัยทางธรรมชาตินะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้

สำหรับอุณหภูมิในแต่ละพื้นที่บนโลกของเราใบนี้
ใครจะเดินทางท่องเที่ยวที่ประเทศไหนไปตรวจสอบกันหน่อย
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ